สิ่งดีที่รอคุณอยู่แล้วก็ยังมีคนดีรอมอบกำลังใจ

อย่างพี่ติ๊กชีโร่เนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้มามาจอยกันจอยกัน
อยากจะเชิญชวนพี่น้องนักดนตรีที่ตกงานอยู่ตอนนี้
ใครลำบงลำบากพี่ติ๊กบอกว่าโอ้โหทนดูไม่เห็นดูไม่ได้จริงนะฮะสำหรับเพื่อน
พี่น้องนักดนตรีอดมื้อกินมื้อแบบนี้ลำบากแบบนี้ช่วยดีกว่า
ติ๊กโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่าในฐานะนักดนตรีด้วยกัน
ขอช่วยเหลือนักดนตรีตกงานครับ
เข้าไปเลยนะครับคุณผู้ชมที่เพจเฟซบุ๊คติ๊กชีโร่ค่ะ

สตูดิโอของผมเนี่ยอยู่รามอินทาสามสิบสี่ซอยอยู่เย็นนัดเล่นกันกลางวันค่ะ
ทำถูกกฎหมายทุกอย่างวัดอุณหภูมิทุกคนไม่มีโควิดเด็ดขาด
มาเฉพาะคนเล่นไม่มีคนดูนะคะได้ออกรายการมาจอยกันไลฟ์มิวสิกค่ะ
ทำได้ยังไงมามอบทุนให้กับนักดนตรีที่ตกงานนะฮะ
เอาเป็นว่าใครมีลูกน้องในวงที่ตกงงตกงานอะไรอย่างนี้
ลงทะเบียนในเพจติ๊กชีโร่มาเล่นโชว์ฝีมือการรับเงินอย่างต่ำ
พี่ติ๊กบอกห้าพันบาทเอาไปเลยช่วยกันพี่น้องนักดนตรี
อย่างที่บอกกันไปนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นการเล่นคอนเสิร์ตแบบไลฟ์
ไม่ต้องเจอหน้ากัน ไม่ต้องเจอหน้ากัน
มีแค่พี่นักดนตรีแล้วก็พี่ติ๊กนักชีโร่นั่นเองนะคะ